คุณผู้ชมครับเราให้เห็นบรรยากาศของการผ่านจุดคัดกรองของประชาชนนะครับ
ซึ่งในวันนี้เองนะครับจุดคัดกรองต่างจะเปิดให้ประชาชนเข้าในเวลา สิบสองนาฬิกา
แต่ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับประชาชนก็ไปต่อคิว
ในการที่จะรอเข้าไปยังจุดคัดกรองเหล่านั้นนะครับ
พาคุณผู้ชมไปดูที่จุดคัดกรองพระแม่ธรณีบีบมวยผม
ใกล้กับโรงแรมรัตนโกศิลป์กันบ้างนะครับ
มีประชาชนไปรอต่อแถวผ่านจุดคัดกรองจำนวนมาก
เพื่อรอเข้าไปเฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จนะครับ
ติดตามบรรยากาศได้จากคุณชฎารัฐโภคธนวัฒน์
ผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐทีวีของเรารายงานมาจากจุดคัดกรองแห่งนี้ครับ

บรรยากาศบริเวณหน้าจุดคัดกรองพระแม่ธรณีบีบมวยผม

มีประชาชนจำนวนมากสวมใส่เสื้อสีเหลือง
เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศเลยค่ะ
เพื่อมารอที่บริเวณหน้าจุดคัดกรองนะคะ

โดยทุกจุดคัดกรองจะเปิดให้ประชาชนผ่านได้
ในเวลา สิบสองนาฬิกาวันนี้ค่ะ

พระแม่ธรณีบีบมวยผมกันตั้งแต่เมื่อคืน

ในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษวันนี้นะคะ
ซึ่งจะมีพระราชพิธีเฉลิมพระปรมาพิไทย

และสถาปนาพระฐานันดรศักดิ์พระบรมวงศ์

เสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนคร
โดยขบวนพยุหายาตราทางสะทนละมาก

วัดราชประพิษสถิตมหาศรีมาราม
และวัดพระเชตุพลวิมลมังคลารามค่ะ
ในวันนี้เราจึงได้เห็นภาพของประชาชนจำนวนมากนะคะ
สวมใส่เสื้อสีเหลืองมาเฝ้ารอชมพระบารมี
ด้วยความปลื้มปิติและจงรักภักดีค่ะ

เป็นอีกคนหนึ่งที่มารอตั้งแต่เมื่อคืนเวลาตีหนึ่งนะคะ
โดยบอกว่าอยากจะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในพระราชพิธีสำคัญทางประวัติศาสตร์สักครั้งในชีวิตค่ะ
ว่าตรงนี้เป็นจุดสแกนใหญ่ที่จะได้เห็นพระราชพิธีที่ชัดเจนที่สุดนะคะ
ประชาชนจำนวนมากก็เลยเลือกที่จะมารอที่จุดนี้ค่ะ
เพราะว่าเป็นเป็นครั้งแรกในชีวิตของเราช่วงของเรานับจาก หกสิบเก้า ปีที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงครองราชย์
นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เราจะต้องมีส่วนร่วมในภาพประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ของประชาชนชาวไทยทุกคนนะคะ
เพื่อเป็นการถวายพระเกียรติให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบอะค่ะ

ชาวไทยที่ไปอาศัยอยู่ที่ประเทศออสเตรียค่ะ
ก็ตั้งใจเดินทางไกลกลับมาร่วมพระราชพิธีบรมราชาพิเศษในครั้งนี้นะคะ
โดยเธอบอกว่ารู้สึกตื้นตันใจค่ะที่จะได้เฝ้ารับเสด็จชมพระบารมีในการเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครในวันนี้ค่ะ
ตั้งใจมากเลยค่ะตั้งใจมางานท่าน เมื่อเมื่อ งานพ่อหลวงพี่ก็มา เก้ารอบ
แต่อันนี้คือมางานราชาพิเศษซึ่งครั้งหนึ่งในชีวิตที่ที่เราจะต้องทำให้ท่าน
พี่เดินทางมากับพี่สาวพี่สาวอยู่อุดรแต่พี่อยู่ที่ออสเตรียก็เลยถามพี่สาวว่าจะไปงานท่านไหม
พี่สาวบอกว่าอยากไปโอเคก็เลยให้มา
จุดคัดกรองในโซนนี้นะคะได้แก่บริเวณสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าฝั่งธนบุรี
สามารถไปยังจุดพักคอยได้ที่บริเวณถนนหน้าพระธาตุสนามหลวงและซอยหับเหยค่ะ
โดยสามารถรองรับประชาชนได้ประมาณ แปดพัน คนค่ะ
ซึ่งประชาชนชาวไทยนะคะให้นำบัตรประจำตัวประชาชนมาใช้ในการผ่านจุดคัดกรอง
ขณะที่ชาวต่างชาติสามารถใช้พาสปอร์ตได้
ส่วนแรงงานต่างด้าวสามารถใช้บัตรแรงงานต่างด้าวสีชมพูในการผ่านจุดคัดกรองได้ค่ะ
ส่วนผู้ปกครองที่นำเด็กมาด้วยนะคะให้พบเจ้าหน้าที่เพื่อทำบัตรคล้องคอ
โดยให้เขียนชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ของผู้ปกครองติดไว้กับตัวเด็กด้วยค่ะ
หลังจากที่ประชาชนผ่านจุดคัดกรองทั้งสี่จุดในโซนนี้แล้วนะคะ
ก็จะไปอยู่ที่บริเวณจุดพักคอยค่ะ
ซึ่งจะสามารถผ่านเข้าไปยังพื้นที่เฝ้ารับเสด็จได้ในเวลา สิบห้านาฬิกาวันนี้นะคะ
โดยทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ฝากคำแนะนำมายังประชาชนที่มารอเฝ้ารับเสด็จในวันนี้ค่ะ
เตรียมตัวให้พร้อมทั้งอุปกรณ์กันแดดไม่ว่าจะเป็นร่มหรือหมวกนะคะ
แล้วก็ดื่มน้ำให้เพียงพอเนื่องจากสภาพอากาศร้อนจัดค่ะ
วิทยวัฒน์รัตนถ่ายภาพ ชดารัตน์โภคธนวัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากจุดคัดกรองพระแม่ธรณีบีบมวยผมค่ะ ขอบคุณนะครับในการรายงานเข้ามาให้เห็นบรรยากาศของประชาชนที่พร้อมใจกัน
ในการที่จะเข้าไปเฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จนะครับ